คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีคลิปสองคลิปละ
ที่คนขับรถต้องถกเถียงทะเลาะกับตำรวจจราจรกรณีเรื่องของการยึดใบขับขี่ว่ายึดได้หรือยึดไม่ได้ยังไง ครับ
ถ้าไม่รูดเนี่ยสตาร์ทรถไม่ติดด้วยซ้ำ

เพราะว่าทำผิดกฎจราจรตำรวจจะยึดใบขับขี่
คนขับรถตู้โดยสารบอกว่าเขาต้องใช้ใบขับขี่
งั้นเขาก็ถูกกรมการขนส่งทางบกปรับตั้งห้าพัน

แต่ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าแล้วรถ ตู้ กับรถบรรทุกเนี่ย มันเหมือนกันไหมไม่ยอม ไม่ยอม ท่านจะเอายังไงครั
เพราะเมื่อวานเราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือคลิปของฝ่ายของคนขับรถบรรทุก
ใช่ใช่เนี่ยเราก็เลยไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชม

เขาพยายามแสดงให้เห็นว่าคือมันต้องรูดจริง
ถ้าไม่รูดใบขับขี่กับตัวเครื่องเนี่ยเขาสตาร์ทไม่ได้

ทีมข่าวของเราคุณนัทพงศ์นะคะผู้สื่อข่าวเขาก็ลงพื้นที่ไป
อยากจะคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้ค่ะ
เพราะมันเป็นปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้ว

เขาบอกอึดอัดมานานเป็นปีแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่า
กรมการขนส่งทางบกเขาบอกว่าให้รถตู้ร่วมบริการรถตู้ป้ายทะเบียนสีเหลืองต้องติดเครื่อง จี พี เอส หรือว่าเครื่องบันทึกข้อมูลการเดินทางของรถ ต้องจ่ายค่าติดตั้งเครื่องเนี่ย หกพันห้าร้อย บาท ถ้าไม่ติดต่อภาษีต่อพรบไม่ได้ เนี่ยเขาก็ต้องติด กโอ้โห อืมครับ รมการขนส่งทางบกสั่งมา
พอติดแล้วเนี่ยกรมการขนส่งทางบกเขาจะมีเอกสารให้หนึ่งฉบับ
ซึ่งบอกว่าให้มอบให้กับตำรวจจราจรดู ในกรณีที่ทำผิดกฎจราจรนะ
แล้วก็ให้ไปคุยกับตำรวจจราจรเลยนะ ห้ามยึดใบขับขี่ อืม
ออกใบสั่งมาไปจ่ายค่าปรับในท้องที่นั้นๆภายในเจ็ดวัน
เอกสารฉบับนี้ลงนามโดยพลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชันบัญชา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอันนี้กลุ่มคนขับรถตู้เขาแจ้งให้เราฟัง
ครับ แต่คนขับรถตู้เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาตลอด
เป็นปัญหามาเป็นปีแล้วทุกครั้งที่ถูกตำรวจจราจรเรียก
แล้วถ้าหากว่าทำผิดกฎจราจรเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์แบบในคลิป
ก็จะเถียงกันไง เพราะตำรวจก็จะยึดกฎหมายจราจร
ใช่ ว่ามีอำนาจในการเรียกเก็บใบขับขี่มาได้
แล้วคุณเอาใบสั่งไปไปเสียค่าปรับแล้วค่อยเอาใบขับขี่คืน
แต่คนขับรถตู้เขาบอกว่าอ้าวก็กรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ให้ไปบอกตำรวจจราจรนะไม่ต้องยึดใบขับขี่
ใบสั่งมาไปจ่ายที่สอนอท้องที่นั้น

มันก็เลยเป็นปัญหาแบบนี้คนขับรถตู้บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
ถ้าตำรวจจราจรเอาใบขับขี่ของพวกเขาไปนะ
เขาจะถูกกรมการขนส่งทางบกปรับตั้ง ห้าพัน
หมายความว่าคนขับรถตู้โดยสารสาธารณะแบบนี้
เขาโดนทั้งขึ้นทั้งร่องนะต้องไปจ่ายค่าปรับจากกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็ต้องไปเสียค่าปรับกับตำรวจจราจรด้วยนะเขาโดนสองต่อ

ครับ ก็มี จี พี เอส ผมทำงานผมทำงาน
ถ้าเราจะต่อติดติดต่อพรบภาษีเนี่ยภาษีเราขาด
ขนส่งมันจะบังคับโดยตรงให้ให้ติด

ถ้าไม่ติดมันเขาก็ไม่ต่อภาษีให้ครับรูดใบขับขี่ทุกครั้งครับ
ถ้าไม่รูดมันก็สัญญาณมันก็จะส่งเข้าขนส่งแล้วก็จะไปเสียค่าปรับ
ก็ประมาณห้าพันนะครับ ทางขนส่งเขาไม่ให้ยึดคือต้องเอามาใช้รูด
แต่เขาไม่สนใจเขาก็จับยึดเหมือนเดิมคุณจะรูดหรือไม่รูดยังไง
คุณจะเด้งขึ้นขนส่งเขาไม่สนใจครับ
เรื่องของเส้นทางต่างของรถโดยสารสาธารณะนะฮะ
แล้วก็จะตรวจสอบความเร็วด้วยว่าคุณขับเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้หรือเปล่า
ถ้าเกินปุ๊บมันจะส่งสัญญาณไปที่กรมการขนส่งทางบกด้วย
แล้วก็ระบุตัวตนของคนขับด้วยค่ะ

ให้กับผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์ฟังนะครับ
บอกว่าการรูดใบขับขี่กับเครื่องต้องรูดทุกครั้งก่อนขับรถนะฮะ
ที่สำคัญต้องใช้ใบขับขี่รถสาธารณะประเภทหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น

ให้ความอนุเคราะห์กรมการขนส่งทางบก โดยมีข้อสั่งการไปถึงตำรวจทั่วประเทศให้ออกใบสั่งโดยไม่เรียกเก็บใบอนุญาตขับรถ สำหรับรถโดยสารสาธารณะที่ติดตั้งเครื่อง จี พี เอส ไปแล้ว เนี่ยค่ะกรมการขนส่งทางบกก็เลยบอกว่าขอแจ้งเลยนะคะว่านอกจากกลุ่มรถโดยสารสาธารณะที่ต้องติดตั้งเครื่อง จี พี เอส แล้วก็ยังมีกลุ่มรถบรรทุกอะค่ะ รถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์และสิ่งของรวมไปถึงรถยนต์รับจ้างบรรทุก

จะนัดหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหานี้แล้วก็ให้การปฏิบัติเป็นไปใน